ส่วนวันเสาร์นี้นะคะศึกยอดมวยไทยรัฐค่ะ
คู่เอกนะคะยังคงเป็นสงครามเข่าเหมือนเดิม

พิชชี่จะมาอัปเดตโปรแกรมก่อนที่จะไปชมกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้คู่เอกนะคะ
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ค่ะ
เป็นการเจอกันของมวยเข่าสไตล์ที่คล้ายกันนะคะ

มวยมากประสบการณ์ต่อยมาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีจากจังหวัดลพบุรี
พบกับนักมวยรุ่นน้องจากแดนสตอค่ะนครศรีธรรมราชนะคะ
พลอยวิทยาหมู่สะพานใหม่
เป็นมวยของโปรโมเตอร์ป้ายแดงราชดำเนินวิทยาเพชรสี่หมื่น
ภายใต้การสนับสนุนของโกเดะพรรณชัยอดิเทพวรพันธ์นะคะ
แล้วก็คุณชายทุ่งสงศ์ตอนนี้ก็ฟอร์มกำลังสด
ชนะมาสองไฟล์ติดก็เตรียมที่จะขึ้นมาทาบรัศมีมวยรุ่นพี่แล้ว
ส่วนมวยคู่รองวันเสาร์นี้นะคะ
หลังจากที่วิศนุพรเพชรปตอถอนชกกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ก็เลยนำมวยคู่ที่ว่ากันว่าจะเป็นไฟล์แตกหัก
ระหว่างไข่หวานเล็กต่อหลัก๒
พบกับกล้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์ที่เดิมทีวางให้เป็นคู่เปิดหัวมาเสียบแทนค่ะ
โดยมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งนะคะ
ครั้งแรกเป็นกล้องนครบานที่ชนะคะแนนที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ
ส่วนครั้งที่สองไข่หวานเล็กล้างตาชนิดทบต้นทบดอกนะคะ
ชนะน็อกยกที่สามที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่แหละค่ะ
ทำให้ตอนนี้สถิติเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งไฟล์ท
ส่วนโปรแกรมคู่ที่สองนะคะของวันเสาร์นี้ค่ะเปเป้เล็กต่อหลักสองนะคะ
ก็จะพบกับสแตมทองปอเพชรไข่แก้วพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
ส่วนคู่เปิดหัวคู่แรกนะคะก็เป็นมวยวัดฝีมือค่ะ
ระหว่างเด่นชุมพรมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง
พบกับยอดขุนพลวยืนยงพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะ
ศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
อย่าลืมติดตามนะคะวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาทุกๆเสาร์ หมั่นทุกสัปดาห์ค่ะ